เราไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ฆ่าต่อเนื่องสามศพนะครับในพื้นที่ปฐุมธานี
สะเทือนขวัญเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นชายเร่ร่อน
เป็นคนเร่ร่อนที่นอนอยู่บริเวณใต้สะพานต่าง
แล้วก็จะอยู่เพียงคนเดียวหรือว่าอยู่ประมาณสักสองคน
เหตุการณ์นี้ตำรวจบอกว่าตอนนี้นะครับเผยแพร่ภาพสเก็ตของคนร้าย
ให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
กล้องวงจรปิดบริเวณสะพานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปฐุมธานี
บันทึกภาพคนร้ายซึ่งเป็นชายรูปร่างเล็กครับสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
ผิวดำแดง มีจักรยานเป็นพาหนะ โดยจุดสุดท้ายที่กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะครับ
ก็คือบริเวณหน้าห้างเซียรังสิต พลตำรวจตรีอำนาจจันเจริญผู้บังคับการ
สืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งเปิดเผยว่าได้สั่งชุดสืบสวนกระจายกำลังลงพื้นที่
หาข่าวและเร่งปูพรมค้นหาคนร้ายโดยเฉพาะอำเภอลำลูกกาและพื้นที่รอยต่อ
นครบาลเขตดอนเมืองกับสายไหมครับ
พร้อมทั้งแจกจ่ายภาพสเก็ตคนร้ายที่ตำรวจสเก็ตภาพเอาไว้ได้นะครับ
ตามคำให้การของพยานปากสำคัญที่บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสองสัปดาห์
เห็นคนร้ายนั่งร่วมวงดื่มสุรากับเหยื่ออยู่เป็นประจำแล้วก็ชอบปั่นจักรยาน
อาการคล้ายกับคนเมาพูดจาไม่ค่อยชัดครับคาดว่าน่าจะเป็นคนต่างด้าว

ส่วนประชาชนในพื้นที่นั้นยอมรับนะครับว่าตอนนี้ก็คือหวาดกลัวครับ
หลังเกิดเหตุคนร้ายฆ่ามัดมือไพร่หลังในสามศพแล้ว
อยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ด้านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คนก่อเหตุฆ่าทั้งสามศพน่าจะเป็นคนเดียวกัน
เนื่องจากพฤติกรรมการก่อเหตุคล้ายกัน
ศพแรกเป็นชายอาจจะเกิดจากการฆาตกรรมโดยเมาสุราและเสพยาเสพติด
และศพที่สามก็คือเป็นผู้ชายมีร่องรอยถูกแทงด้วยของมีคม
เหมือนกับคดีแรก มั่นใจว่าผู้ก่อเหตุนั้นอาจจะเป็นคนเก็บของเก่า
และน่าจะจับตัวได้เร็วๆนี้ครับ สำหรับประชาชนนะครับ
ที่พบเห็นชายลักษณะดังกล่าวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมขึ้น
หน้าจอคล้ายกับคนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าสามศพสามารถแจ้ง
เบาะแสช่วยเจ้าหน้าที่ได้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ